หนึ่งจุดคุณผู้ชมครับยังเห็นภาพของประชาชนที่ไปรอต่อแถวกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ที่บริเวณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวังเป็นวันสุดท้ายครับ
จนตอนนี้ครับท้ายแถวไปอยู่ที่จุดคัดกรองครับที่บริเวณสี่แยกคอกวัวคนเยอะทีเดียวครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณอริยาโภจารรายงานสดจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
ถึงแม้ว่าท้ายแถวจะอยู่ที่แยกคอกวัวนะคะแต่ว่าประชาชนนั้นก็คงไม่ย่อท้อค่ะ
ต่อการที่จะเข้าแถวรอเพื่อที่จะขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
ประชาชนยังคงรอต่อแถวเพื่อขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
โดยจนถึงขณะนี้นะคะท้ายแถวเพื่อรอเข้าจุดคัดกรองนั้น
ขยับมาอยู่ที่สี่แยกคอกวัวค่ะและเพื่อความรวดเร็วและเป็นระเบียบนะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่ผลัดกำลังกันเพื่อจัดระเบียบแถว
ทำให้การเคลื่อนแถวนั้นเป็นไปอย่างคล่องตัวมากขึ้นค่ะ
แม้ว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะจะมีปริมาณฝนที่ตกลงมาอย่างหนักค่ะ
แต่ว่าในวันนี้ทุกคนก็เตรียมพร้อมทั้งร่มและเสื้อกันฝนนะคะ
ที่จะนำติดตัวมาค่ะเพื่อป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ
ขณะที่หลายรายเองก็ยืนต่อแถวแล้วก็ยืนตากฝนค่ะ
เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีการเตรียมของมานะคะ
แต่ก็ไม่มีใครย่อท้อค่ะหรือว่าเดินออกจากแถว
เพราะต้องการที่จะไปขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพ
ก่อนที่จะปิดให้ขึ้นกราบในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาของคืนนี้ค่ะ
ที่ประชาชนส่วนใหญ่ที่เดินทางมาเป็นครอบครัว
ก็พาลูกหลานมาขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
เพื่อที่เกิดความภาคภูมิใจ
ที่เกิดในแผ่นดินรัชกาลที่

พระองค์ท่านนั้นเป็นดั่งเทพที่จะประทานพร
ให้กับปวงชนชาวไทยอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
และโดนบันดาลให้ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งค่ะ

นอกจากประชาชนจะเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพแล้ว
ซึ่งเดินทางมาเป็นจิตอาสาทำประโยชน์

พร้อมแจกอาหารขนมยาดมและน้ำดื่มค่ะ
เช่นนายสรุธชื่นศรี
บอกกับทีมข่าวว่าทุกครั้งที่มีเวลาว่าง

มาร่วมเก็บขยะจากประชาชนที่ต่อเข้าแถวขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
เนื่องจากว่าถือเป็นการตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
และยังเป็นการช่วยให้คลายความเศร้าและความคิดถึงที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าได้ด้วยค่ะ
ข้อแรกเลยคือได้ได้รู้สึกว่าได้ได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านในส่วนที่เราสามารถจะทำได้ ในส่วนเล็กๆที่เราสามารถจะทำได้นะครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งผมก็จะ เหมือนกับ กระตุ้นให้คนทำความดีเพื่อในหลวงของของเราด้วยครับ
และวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะที่สำนักพระราชวังจะเปิดให้ประชาชนเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพค่ะ
ทางกองอำนวยการร่วมรักษาความสงบเรียบร้อยจะทำการให้เข้ากราบที่ประชาชนคนสุดท้ายในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ
ในจุดที่ประชาชนต่อแถวสิ้นสุดไม่ว่าจะเป็นจุดตรงจุดไหนนะคะ
เช่น ถ้าหากว่าสิ้นสุดที่สะพานผ่านฟ้าก็จะจัดจุดที่สะพานผ่านฟ้าค่ะ
และก็จะทำให้ประชาชนที่อยู่ภายในจุดนั้นได้เข้ากราบครบจำนวนทุกคน
ถึงแม้ว่าอาจจะล่วงเลยเวลาจนถึงเช้าไปบ้างของวันที่ หก ตุลาคมก็ตามค่ะ
ประชาชนที่ยังคงรอต่อแถวขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพนะคะ
ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นกราบเมื่อไหร่แต่ว่าพวกเขาก็มั่นใจค่ะว่า
ในวันนี้พวกเขาก็ได้ทำสิ่งที่พวกเขาคาดหวังนั่นก็คือการขึ้นกราบถวายบังคมพระบรมศพได้อย่างแน่นอนค่ะ
อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกคอกวัว